คุณผู้ชมครับช่วยปลุกคุณสุภัสราตื่นจากฝันก่อน ตื่น

มีมองมีมองรอบด้วยนะ

โอ กิน เลยกินได้ไหม โอ้ไปกันให้ ญ่ละ ที่ ที่พูดถึงเรื่องหิมะเพราะว่าแล้วคุณอยากกินใช่ไหมเพราะ ว่าจะพาไปทานบิงซูน้ำแข็งใสสไตล์เกาหลี ใช่
แล้วเขาบอกว่าเป็นน้ำแข็งใสแบบเกรดหิมะมาก ยอดฮิตเลยใช่ไหม ตอนนี้นิยมกันมาก
รก็ชวนไปบิงซูบิงซู ไปบิงซูไปกินน้ำแข็งใสใช่ไหม ใช่
ไปดูบิงซูต้อนรับคริสต์มัสกันนี่คุณน่ารักไหมล่ะ Snowman
น่ารักน่าทานนะฮะแต่บางทีเราเห็นอะไรที่น่าทานแบบนี้เราก็ไม่กล้าทานนะ
แต่ สุดท้ายก็เหลือไหม สมมุติ ไม่เหลือ มาวางเสิร์ฟปุ๊บ ทำอะไรก่อน อ่า
ถ่ายรูป นี่ไงนี่ไงนี่ไงตามหลักตามหลัก
ต่อไปนี้ทานไม่ได้แล้วนะถ้าไม่ถ่ายรูป
นะถ่ายรูปก่อนทานจนละลาย นะครับ
ก็คือบิงซูน้ำแข็งใสเกาหลีรูปสโนแมน
กำลังเป็นเมนูได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ

ควบคู่กับเมนูคับเค้กเมื่อกี้เห็นคับเค้กมาแล้วน่ารักมาก

หลายคนบอกถ่ายอยู่นั่นแหละอยากทานแล้วหิวหิว นะครับ
และเมื่อสักครู่นี้เห็นเจ้าของร้านไหมคุณ

ไปขอถ่ายรูปกับพ่อค้าแซ่บ

นะคนนั้นนะฮะก็ คนขวานะ

แล้วก็ได้กรี๊ดกับสิ่งน่ารักที่ได้เห็นด้วยนะครับน่ารักจริงนะ
ช่วงนี้ไอเดียหลายร้านโดยเฉพาะขนมคัพเค้ก
นี่คุณนี่นี่ไม่ได้ดูคัพเค้กเลยใช่ไหมดูเจ้าของใช่ไหม

โอ้โห จะได้พบรักเดี๋ยวไปทานกัน
ผ่านทีวีอย่างนี้เหรอเป็นไปได้ยาก
ไปทานกันนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ครับ เชียงใหม่เจ้า
หลายที่ก็มีหลายร้านก็มีนะ ที่แบบตกแต่งแบบนี้นะครับใช่ ค่ะ

นี่ฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อย เขาเรียกว่า ให้ความสำ

แต่ว่ามากไปกว่านั้นเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยโฟกัสแล้วก็รักในตัวสินค้าเรามากกว่าตัวตัวตัวตัวเจ้าของร้านนะครับ

พูดดีมากเลยปรบมือ
อยากให้รักในตัวสินค้ามากกว่ารักในตัวผมนะครับ
ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าอาหารหน้าตาน่าทาน
ขนมหน้าตาน่าทานและรสชาติต้องอร่อยมาก

หน้าตาดีน่ารักน่าถ่ายรูปนะคะ
ไปทานก็ได้ที่เชียงใหม่ย้ำนะคะ